ตอนนี้เธอจะรายงานสดจากจุดตรงนางเลิ้งนะฮะ
ติดตามจากเธอได้เลยครับสวัสดีครับคุณ
วิมลวันฮะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนัทพงศ์และคุณวรา
พรคะ ในสถานการณ์ที่บริเวณแยก
นางเลิ้งในขณะนี้นะคะก็กำลังมีการรวมตัวกันของกลุ่มผู้ชุมนุมที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มทะลุทะลุฟ้านะคะ
เดี๋ยวดิฉันขอให้กล้องเนี่ยหันไปบริเวณด้านหลังก่อนนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ค่ะหัวขบวนเนี่ยมาถึงที่บริเวณแยกนางเลิ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากที่เคลื่อนมาจากอนุสวรีชัยสมรภูมิ
ซึ่งเดิมเนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มทะลุฟ้าเตรียมที่จะเดินไปที่บ้านพักของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่กรมทหารราบที่หนึ่งรักษาพระองค์
แต่เนื่องจากว่ามีการรักษาความปลอดภัยอย่างเต็มที่ในพื้นที่ทำให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเปลี่ยนเส้นทางมาเป็นเส้นทางจุดที่สองบ้านหลังที่สองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็คือที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ
ตอนนี้เลยจากแยกนางเลิ้งเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราจะตามกลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปนะคะ
ซึ่งคุณผู้ชมคะเราจะเห็นได้ว่าก่อนที่กลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มใหญ่จะเดินทางหรือว่าเคลื่อนมาถึงที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
จะมีกลุ่มคาร์มอบมาถึงก่อนล่วงหน้าแล้วหลายร้อยคันนะคะแล้วก็มาเตรียมที่จะสนับสนุนกลุ่มใหญ่อย่างกลุ่มทะลุฟ้าอยู่ที่นี่ค่ะ
เราจะเห็นได้ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนั้นมีการใช้ทงสีแดงเป็นสัญลักษณ์นะคะเป็นทงที่มีอักษรเขียนว่าทะลุฟ้าเป็นหนึ่งในความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมในวันนี้
เพื่อที่จะเคลื่อนไหวนะคะเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาปฏิบัติตามข้อเรียกร้องทั้งสามข้อนะคะเดี๋ยวเราจะหันไปด้านหลังนะคะหันจะช้านะคะ
เป็นกลุ่มผู้ชุมนุมทั้งหมดนะคะที่เคลื่อนมาจากอนุสวรีชัยสมรภูมิค่ะ
ก่อนหน้านี้ประมาณสักสิบหกนาฬิกานะคะรถเครื่องเสียงของกลุ่มทะลุฟ้า ได้ถูกตำรวจยึดไป แล้วก็นำไปดำเนินคดีที่สถานีตำรวจนครบาลดินแดง
และนี่ก็คือรถคันใหม่ของกลุ่มทะลุฟ้านะคะที่ใช้ในการเคลื่อนขบวนนำขบวนมาที่ธรรมเนียบรัฐบาลในวันนี้ค่ะ
ยังไม่ชัดเจนว่าการชุมนุมของกลุ่มทะลุฟ้าในวันนี้มีแกนนำเป็นใครแล้วก็จะมีการดำเนินการอย่างไร
จุดนี้ที่จะมาที่ธรรมเนียบรัฐบาลนั้นจะเป็นจุดเป้าหมายสุดท้ายของกลุ่มผู้ชุมนุมหรือไม่ค่ะ
ค่ะ คุณวิมลวันครับ จุดแนวแนวแรกของทาง ของกลุ่มผู้ชุมนุมที่จะมุ่งหน้าไปที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะคุณณัฐพงศ์คะขอคำถามอีกทีค่ะ
หลังด้านหลังของคุณวิมลวันไปนี่ผู้ชุมนุมจะไปเจอแนวตำรวจแนวแรกตรงไหนฮะบนสะพานไหมฮะ
หลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมเคลื่อนไปนะคะเราจะเห็นได้ว่าบริเวณด้านหลังนั้นนะคะคุณนัทพงศ์คะก็จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะคะ
เราจะเห็นตู้คอนเทนเนอร์สองชั้นด้วยกันสองชั้นสองตอนบริเวณด้านหลังที่ตำรวจเนี่ยนำเอามาติดตั้งนะคะ
เพื่อที่จะ ใช้ในการเป็นเครื่องกีดขวาง การเคลื่อนขบวนของกลุ่มผู้ชุมนุมในวันนี้ค่ะ
ต้องจับตาดูนะครับคุณผู้ชมครับว่าถ้าผู้ชุมนุมมารวมตัวกันบริเวณนี้มากๆเข้ามากๆเข้าเนี่ยนะฮะ
เขาจะมีปฏิบัติการอย่างไรนะครับขณะที่ตำรวจควบคุมฝูงชนก็พร้อมแล้วเหมือนกันนะครับคุณวราพรฮะ
ทราบเส้นทางจราจรนิดนึงค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่วันนี้ตอนเย็นอาจจะต้องเดินทางกลับบ้านเนี่ยจุดไหนบ้างที่ต้องหลีกเลี่ยงคะ
คุณวิมลวันคะยังอยู่ในสายไหมคะ
ขอทราบเส้นทางสำหรับประชาชนหน่อยค่ะวันนี้ใครที่จะต้องใช้เส้นทางกลับบ้าน ตรงจุดนี้

ไหนบ้างที่อาจจะไม่สะดวกในช่วงเย็นนี้ค่ะ
ในส่วนของการสัญจรในช่วงนี้นะคะเนื่องจากว่ากลุ่มผู้ชุมนุมที่เข้ามานั้นก็ค่อนข้างที่จะมีจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ
ก็มีทั้งในเรื่องของการใช้รถจักรยานยนต์ใช้รถยนต์ในการเคลื่อนขบวนมาที่ทำเนียบรัฐบาลเส้นทางที่ใช้ก็มาจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมาทางถนนพญาไทมาที่แยกราชเทวีแล้วก็เข้าถนนเพชรบุรีตรงมาที่แยกนางเลิ้งเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะที่แยกนางเลิ้งแล้วก็ที่แยกยมราชมีการปิดการจราจรนะคะถนนหลานหลวงเองรวมไป
ถึงบริเวณที่เกี่ยวข้องกับถนนนางเลิ้งนะคะ แยกนางเลิ้งนะคะไม่สามารถที่จะเข้ามาสัญจรได้นะคะถูกปิดโดยที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมจำนวนมากนะคะไม่ใช่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ค่ะค่ะนี่แหละค่ะ
คุณวิมลวันฮะเมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขามาประกาศอะไรให้ผู้ชุมนุมรับทราบอะครับ
มีการขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยยุติการชุมนุมในทันที
แล้วก็ระบุว่าการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมในวันนี้
เป็นการชุมนุมที่ขัดต่อกฎหมายนะคะ
มีการประกาศว่าการใช้เครื่องขยายเสียงก็ตาม
การที่มีการรวมกันมากกว่าห้าคนขึ้นไป
ซึ่งเป็นความผิดตามพรกรเรื่องของสาธารณสุขและโลกติดต่อค่ะ
ก็มีการประกาศให้ยุติการชุมนุมในทันที
แต่ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนั้นก็ใช้เครื่องขยายเสียง
ในการที่จะเจรจากับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
โดยยืนยันว่าจะเข้ามาที่บริเวณธรรมเนียบรัฐบาล

เดี๋ยวเราจะเข้าไปใกล้ใกล้เพื่อที่จะให้เห็นภาพของอ่า

ตรงกลางนั้นนะคะคุณนัทพรและคุณวราพรค่ะ
ตรงกลางระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมกับตำรวจเนี่ย
ก็จะมีเพียงแค่รั้วรวดหนามหีบเพลงเท่านั้นนะคะ
ที่เป็นกั้นขวางกันระหว่างตำรวจแล้วก็ทางกลุ่มผู้ชุมนุม
เดี๋ยวช่างภาพของเราจะเข้าไปใกล้นะคะเพื่อให้เห็นที่สุดค่ะ
มาถึงกันหมดหรือยังคะคุณวิมลวันคะ
กลุ่มผู้ชุมนุมหรือว่ากำลังทยอยมา
กำลังทยอยเข้ามานะคะเป็นการเผชิญหน้ากันนะคะ
กีดขวางที่ใกล้ที่สุดกับกลุ่มผู้ชุมนุมก็คือ
รั้วรวดหนามนะคะแล้วก็หลังเนินหลังจากรั้วรวดหนาม
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปนะคะถึงจะเป็นตู้คอนเทนเนอร์สามชั้นนะคะ ค่ะ

นี่ช่าง ภาพ ไทยรัฐทีวี กับคุณ วิมลวรรณเนี่ยนะฮะตอนนี้ กลุ่มผู้ ชุมนุมตั้งอยู่ ที่พื้น
อยู่แนวหน้าสุดของกลุ่มผู้ชุมนุมเลยนะครับ
ถ้าจะมองเห็นไปนะฮะ หน้าต่างด้านซ้ายมือนะครับ
ที่เห็นตู้คอนเทนเนอร์ตรงนั้นเนี่ยคืออยู่บริเวณสะพานแล้วนะครับ
เลี้ยวซ้ายปั๊บจะเข้าธรรมเนียบรัฐบาลแล้วนะ ค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับอยู่ใกล้มากแล้วนะฮะกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ขณะที่เมื่อสักครู่ก็มีการมาประกาศตามอำนาจหน้าที่นะฮะให้
ให้มีการยุติการชุมนุมแต่ก็แน่นอนครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมคงจะไม่ยอมนะฮะ

ตอนนี้มีความเคลื่อนไหวที่ทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
กำลังพยายามที่จะลุกขึ้นยืน
ซึ่งตอนแรกเนี่ยเหมือนกับให้นั่งอยู่กับพื้นเพื่อที่จะลดการเผชิญหน้านะคะ
แต่ในขณะนี้มีการยืนขึ้นแล้วก็โบกทงไปมานะคะ
ซึ่งเป็นทงที่เป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มทะลุฟ้า
แล้วก็มีข้อความ ที่มีการเขียนถึงพลเอกประยุทธ์ด้วยนะคะ
ทางด้านของกลุ่มทะลุฟ้าที่ใช้รถขยายเสียง
ในการประชาสัมพันธ์กับกลุ่มผู้ชุมนุมในวันนี้
มีการระบุนะคะว่ายืนยันว่าการชุมนุมในวันนี้

หากใครก็ตามที่เข้ามาในกลุ่มผู้ชุมนุม
แล้วมีอาวุธสามารถที่จะยึดได้เลย
ยืนยันว่าการชุมนุมในวันนี้จะเป็นไปอย่างสันติค่ะ
และเป็นองค์คาพยพ ที่มาจาก ค่ะ ค่ะ นี่คือ บรรยากาศสดๆนะครับ
รายงานหลังจากมีการเปลี่ยน
เปลี่ยนเส้นทางไม่ไปแล้วนะครับ

ใกล้ธรรมเนียบรัฐบาลมากแล้วจริงฮะ

จากการเปลี่ยนจุดในการชุมนุมมุ่งหน้าไป

แล้วเรารายงานล่าสุดมาจากแยกนางเลิ้งนะคะ
เส้นทางต่างที่เชื่อมกับแยกนางเลิ้ง
คุณผู้ชมก็หลีกเลี่ยงกันหน่อยนะคะ
นางเลิ้งยมราชนะคะช่วงนี้ อาจจะไม่สะดวกกับการสัญจรนะคะเพราะว่ากลุ่ม ผู้ชุมนุมไปถึงตรงอืม ครับ